ชุดปฏิบัติการร่วมจังหวัดตราดจับผู้ต้องหาขณะขับรถไปขนส่งอาวุธสงครามผ่านด่านตรวจ
รับจ้างนะครับมีการขนส่งมาจากสระบุรีแล้วก็ไปส่งให้กับลูกค้าต่อไปครับ
อาวุธสงครามจำนวนมากถูกตำรวจสภไม้รูดพร้อมด้วยชุดปฏิบัติการพิเศษกองกำกับการสืบสวนภูธรจังหวัดตราดแล้วก็ฝ่ายปกครองตำรวจฝ่ายปกครองที่อำเภอคลองใหญ่นะฮะตรวจยึดมาได้ครับ
ขณะร่วมกันตั้งด่านตรวจจุดสกัดเพื่อความปลอดภัยช่วง เจ็ด วันอันตราย บนถนนสุขุมวิทนะฮะสายตราดคลองใหญ่ บริเวณสามแยกปากทางเข้าบ้านไม้รูด ยึดได้จากรถกระบะสีดำทะเบียนพสำเภาสสลาหกเจ็ดสามแปด กรุงเทพมหานคร เขาก็ขับผ่านไปนะฮะ ซึ่งเจ้าหน้าที่เองก็เรียกตรวจสอบแต่ว่ารถคันนี้ไม่ยอมหยุดก็เลยสกัดจับเอาไว้ได้ มีนายชยุทธประเสริฐฤทธีอายุ ห้าสิบสาม ปี เป็นชาวสระบุรีเป็นคนขับ

ที่ตำบลครองใหญ่ซึ่งก็มีการซื้อขายกันราคา สี่แสนห้าหมื่น บาท
ส่งที่จังหวัดสระบุรีครับแล้วก็กระจายต่อให้กับลูกค้า
เจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนสพไม้บรูด
ดำเนินคดีพร้อมเตรียมขยายผลติดตามจับกลุ่มผู้ร่วมขบวนการต่อไป